เหตุระทึกที่เกิดขึ้นบนทางคู่ขนานลอยฟ้า
บรมราชชนนีขาออกนะครับท่านผู้ชมครับ

ปรากฏว่าไฟลุกท่วมรถคันหนึ่งนะครับ
เป็นรถยนต์นะฮะที่ไปชนท้ายรถกระบะนะครับ

จากห้องเครื่องที่หน้ากระโปรงรถไปถึงตัวรถทั้งคันเลยนะครับ
ที่สำคัญก็คือขณะเกิดเหตุ
คนขับรถยนต์เนี่ย

เลือดอาบหน้าเลยค่ะแล้วก็หมดสติด้วย
ออกมาไม่ได้แล้วก็รถแบบเหมือนไฟกำลังจะลุกไหม้แล้ว

ที่สำคัญก็คือประตูฝั่งคนขับเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย

จะออกมาได้ก็ต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งคนนั่งข้างแล้วออกมาแล้วเขาก็หมดสติอยู่แล้วอะ
เขาไม่ไหวแล้วเขาโอ้โหมันงุนงงมันเบลออะไรไปหมดอะ
ช่วงจังหวะนั้นโชคดีที่

แล้วมีตำรวจท่านหนึ่งนะฮะที่จะไปปฏิบัติภารกิจ

ใช่ค่ะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายสายวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณทางคู่ขนานลอยฟ้าฝั่งขาออกมุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมนะครับ
เพลิงลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องของรถยนต์คันหนึ่งนะฮะ
คนขับคือนายรัฐการโกมลรัฐเป็นอาจารย์สาขาเศรษฐศาสตร์ภาควิชาบริหารธุรกิจวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
อายุ สี่สิบ ปี พอประสบอุบัติเหตุรถชนกันแล้วเนี่ย อาจารย์รัฐการท่านก็หมดสติอยู่ในรถนะครับ
ก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้
เพราะว่าประตูฝั่งคนขับมันก็ติดกับบริเวณบารีเออร์
เกาะกลางถนนอาจารย์ก็ศีรษะแตก
จากการกระแทกกับพวงมาลัยแล้วก็หมดสติด้วย
ทำให้ตำรวจสอนอคู่ขนานลอยฟ้าก็ต้องปิดเส้นทาง
ก็ปิดฝั่งขาออกบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
ขณะนั้นก็ประกายไฟนี่ก็เริ่มลุกลามจากกระโปรงหน้ารถเข้าไปถึงตัวรถแล้ว
วินาทีระหว่างที่ไฟเริ่มลุกไหม้ไปบริเวณอื่นของตัวรถเนี่ย
มีรถตำรวจคันหนึ่งที่กำลังเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ

แล้วร้อยตำรวจเอกสรรยพงศ์อ่อนสิงห์รองสารวัตรทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงที่มากับรถคันนั้น
เห็นก็เลยจอดรถแล้วก็วิ่งข้ามฝั่งมาช่วยเหลือนะครับ
ก็มาร่วมกับพลเมืองดีร่วมกับกู้ภัยในการนำคนเจ็บออกมาจากตัวรถ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสรรยพงศ์บอกว่าวินาทีนั้นเนี่ย
กำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพระหว่างทางพบว่า
อีกเลน บริเวณตรงข้างหน้าของอีกฝั่งเลนนึงเนี่ย
เห็นมีอุบัติเหตุมีควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก
เมื่อรถเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุมีรถยนต์กับรถกระบะที่ชนกันอยู่
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรหรือไม่
เลยตะโกนข้ามฝากไปถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยของป่อเต็กตึง
บอกว่ามีคนบาดเจ็บอะไรอยู่ในรถหรือเปล่าได้รับคำตอบว่ามีคนบาดเจ็บติดอยู่ในรถยังออกมาไม่ได้ ค่ะ
ได้ยินแบบนั้นครับ ลงทันทีเลยฮะ รีบลงจากรถแล้วกระโดดข้ามแบรีเออร์
วิ่งตรงไปที่รถคันเกิดเหตุทันทีเลยโดยที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือ
เลือดไหลเต็มหน้าหมดสติอยู่ในรถไฟกำลังลุกโหมไปทั่วคัน
ก็พยายามทุบกระจกรถนะฮะคือทุบแล้วก็ไม่ได้
ถีบแล้วถีบแบบเต็มแรงเลยกระจกก็ไม่แตก จังหวะนั้นมีพลเมืองดี
ขับรถผ่านมานะฮะเขาก็จอดมาช่วยยื่นค้อนมาให้เอาค้อนมาทุบกระจกรถจนแตก
แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บออกมา คือระหว่างนี้เนี่ย
ร้อยตำรวจเอกสุรัญพงศ์ก็บอกว่าคิดอยู่ในใจว่า ค่ะ
สมันจะระเบิดไหม ไฟมันจะลุกท่วมแบบ
ทั้งคนเจ็บทั้งตัวเราไหมเนี่ยแต่ก็ต้องแบบช่วยให้เต็มที่
สุดท้ายสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้นะครับ
เสื้อผ้าของ ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์ก็เปื้อนเลือดไปหมด
แต่ว่าท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวใส่สูททับได้ ค่ะ ใช่เดี๋ยวต้องไปงานต่อนะ
แต่ท่านบอกไม่เป็นไรคือชีวิตของคนสำคัญกว่า อืม
เพราะว่าตัวเราเองเราก็มีคนที่เรารักคนที่รักเรารออยู่ที่บ้าน
คนที่บาดเจ็บอยู่ในรถ ก็เช่นกันยังไงต้องช่วยเขาออกมาก่อน ค่ะ
ขณะที่ดาบตำรวจวุฒิชัยแพงสกลนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการอ่า
ผู้บังคับหมู่งานสายตรวจสามสอนอคู่ขนานลอยฟ้า
กองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งยืนระบายการจราจรอยู่ที่ทางลงคู่ขนานลอยฟ้า
บอกว่าได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันจากประชาชนที่ขับรถลงมาจากสะพาน
บอกว่ามีรถชนกันกลางทางคู่ขนานลอยฟ้า เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
จอดอยู่ช่องทางขวาสุดคนขับรถยนต์ติดอยู่ข้างใน
ในรถเนี่ยไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ด้วยเพราะว่ามีแสงเพลิงเกิดขึ้นบริเวณห้องเครื่องนะครับ
ก็เลยพยายามตัดสินใจดึงร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากรถนะครับ
พอดูในรถมันจะมีผู้รับบาดเจ็บอยู่ในรถ
ก็เลยก็เลยพยายามเอาถีบกระจกถีบประตูเอาเอาผู้ได้รับบาดเจ็บออกมา
ช่วงนั้นก็มีรถรถของสายตรวจเข้ามาพอดีคันหนึ่ง

ก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีเอาผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้
คือวินาทีนั้นเราตัดสินใจที่จะช่วยเขาเลย ครับ

ตอนนั้นคิดยังไงพี่
ไม่รู้ว่ามันคิดยังไงเพราะว่ามันมีผู้รับบาดเจ็บไปแล้ว

คือคิดว่ารอเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ได้

แล้วจากพฤติการคร่าวของเหตุการณ์นี้

มันเป็นเหตุรถชนอะไรยังไงแบบนี้
เป็นเหตุรถชนเขามาชนกับคันหน้าคันกระบะคันข้างหน้า
ไม่รู้ว่าชนแบบไหนผมยังช่วงนั้นผมยังมาไม่ทัน

คนเจ็บเป็นยังไงพี่ตอนนั้นตอนนั้น
คนเจ็บก็ยังมีสติอยู่ยังมีสติ
แต่ว่าเขาได้รับบาดเจ็บตามร่างกายแล้วก็ศีรษะแตก

เหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมพลเมืองดีตำรวจทุกคนเลยนะคะ

แล้วก็ช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมา
เราก็เลยจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมนะคะ

ลักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะ
รถกระบะและรถยนต์ขับมาบนทางคู่ขนานตามปกตินะคะ
รถกระบะและรถยนต์อยู่ช่องจราจรขวาสุดเหมือนกัน

รถกระบะเปลี่ยนช่องการจราจรมาที่เลนกลางหรือว่าช่องที่สอง

คาดว่าท้ายรถกระบะน่าจะยังค้างอยู่ในช่องทางด้านขวาค่ะ
ทำให้รถยนต์ขับชนท้ายเข้าอย่างจัง

หน้ารถไปกระแทกกับแบรีเออร์เกาะกลางถนนจนเกิดเป็นประกายไฟ
และไฟก็ลุกท่วมขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา

ตัวคนขับรถกระบะและรถยนต์เจ็บกันทั้งคู่นะคะ
แต่คนขับรถยนต์บาดเจ็บมากกว่า
เพราะว่าระหว่างที่ชนเกิดแรงกระแทก
ศีรษะไปกระแทกกับพวงมาลัยหน้ารถจนศีรษะแตกแล้วก็มีอาการมึนงง
ต่อมาค่ะคนขับรถยนต์ก็เห็นว่าที่ฝากระโปรงหน้ารถมีประกายไฟ
ก็พยายามจะหนีเอาชีวิตรอด
แต่เนื่องจากว่ารถเสียหลักไปจอดติดกับแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ประตูรถเปิดออกมาไม่ได้แบบนี้ค่ะคือติดอยู่กับแบรีเออร์
ทางเดียวที่จะเอาชีวิตรอดได้คือต้องปีนข้ามมาที่ฝั่งเบาะที่นั่งข้างคนขับแล้วเปิดประตูออกไป
แต่ตอนนั้นคนขับยังอยู่ในอาการมึนงงนะคะก็เลยไม่สามารถช่วยตัวเองได้
ติดอยู่ในรถค่ะต้องรอการช่วยเหลืออย่างเดียวเลย
จังหวะนั้นโชคดีจริงๆที่ร้อยตำรวจเอกสรัญญพงศ์ผ่านเข้ามาก็พยายามจะทุบกระจกฝั่งที่นั่งข้างคนขับแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา
เพราะว่าหลังจากนำตัวคนขับรถยนต์ออกมาได้ไม่ถึงสามนาทีคุณผู้ชมไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้ทำการสอบปากคำค่ะเพราะว่า ยังไม่มีใครพร้อมที่จะให้การนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวคนขับทั้งคู่เนี่ยไปโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอให้ทั้งคู่หายก่อนก็จะเรียกมาสอบปากคำ
มูลเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้สันนิษฐานว่าคนขับรถยนต์อาจจะนะคะ อาจจะหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนรถกระบะด้านหน้าอย่างแรงแล้วก็เสียหลักพุ่งชน ครับ
ขับรถยนต์แล้วก็ติดอยู่ข้างในแล้วก็ช่วยกันออกมาได้เนี่ย

เนื่องจากมีอาการเสียเลือดมาก

กองบังคับการตำรวจจราจรบอกว่า
ปากคำรวบรวมหลักฐาน

เพื่อที่จะดูว่าคู่กรณี

เพราะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุรถชนกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทาง ญาติของอาจารย์วัฒการเองก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ก็ในโลกโซเชียลตอนนี้ก็มีการโพสต์ไว้อาลัยให้กับอาจารย์นุ๊กนะคะ
ก็บอกว่าอาจารย์ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว